ของทีมวอเล็กบอลสาวไทยผลงานยังคนยอดเยี่ยมนะครับ
เมื่อวานก็เอาชนะเกาหลีใต้ขาดลอยครับ
แน่นอนครับถึงแม้ว่าหลายชาตินะครับ
จะไม่ได้ส่งนักกีฬาตัวหลักมานะครับ
เน้นการสร้างดาวรุ่งแล้วก็ผสมผสานกับผู้เล่น
ที่เป็นกำลังหลักบางคนนะครับมาประคองทีม

แล้วทีมสาวไทยนั้นก็ไม่ได้เจองานง่ายครับ
พบกับเกาหลีใต้นะครับทั้งคู่ชนะญี่ปุ่นมาครับ
โดยสกอร์สามต่อหนึ่งเซตก็ถือเป็นการแย่งแชมป์กลุ่ม

ก็ลดข้อผิดพลาดจากเกมแรกแล้วก็ทำเกมบุกไหลลื่น
ชนะไปได้สามเซตรวด ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สิบเก้า และ ยี่สิบห้า
วิลาวันอภิญญาพงศ์ที่ทำคะแนนสูงสุดในเกมนี้ สิบสอง แต้ม
เพราะว่าต้องแข่งขันแล้วก็ทำร่างกายไปพร้อมกัน
เพื่อเตรียมไปแข่งในศึกชิงแชมป์โลกต่อ
ซึ่งแต่ละทีมนั้นก็เตรียมตัวมาดีทุกคนก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
กิ๊บเองนะครับมองว่าแมทที่เจอญี่ปุ่นเนี่ย
เราเล่นเป็นแมทแรกเราทำได้ไม่ค่อยดี
คือการเล่นในความละเอียดในเรื่องของการเสิร์ฟการรับการตบทุกอย่างเนี่ย

แต่มาในวันนี้ที่เจอเกาหลีใต้เนี่ยเราละเอียดมากขึ้น
รวมถึงเปอร์เซ็นต์การเสิร์ฟที่เสียน้อยลงแล้วก็เสิร์ฟได้แต้มมากขึ้น
ก็ทำให้ถ้าตัวกิ๊บเองก็มองว่าดีขึ้นเรื่อย
แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่ค่อนข้างยาก
เพราะว่าเราต้องแข่งไปด้วยแล้วก็ทำร่างกายเพื่อเตรียมไปชิงชำโลกไปด้วย
แต่ทุกคนก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุด
วันนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันต่อนะครับ
ไทยจะลงสนามในรอบก่อนรองชนะเลิศพบกับ
เลียครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดในช่วงเย็นเวลาเดิมครับ
แปดนาฬิกายี่สิบนาทีเน้นย้ำวันนี้นะครับ